ส่วนผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองปีครับเป็นพ่อค้าในตลาดคลองเตย
บอกถูกชายชะกันที่ดูแลตลาดเนี่ยทำอะไรพี่นะครับ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์นะครับ
หนึ่งให้ข้อมูลบอกว่ากลุ่มของจ่าหมายคนดูแลตลาดเนี่ย
ติดป้ายประกาศห้ามนายพิพัฒน์เข้าพื้นที่
ซึ่งก่อนหน้านี้จ่าหมายกับนายพิพัฒน์
เคยเป็นผู้ร่วมงานกันนะช่วยกันดูแลตลาด
แต่จู่มีปัญหากันเนื่องจากนายพิพัฒน์เนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
กลุ่มคนดูแลตลาดในข้อหาทำร้ายร่างกายแรงงานต่างด้าวแล้วก็รีดไถเงิน
จึงสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนดูแลตลาด ยอมรับว่ากลุ่มคนดูแลชอบรีดไถเงิน
อันนี้แรงงานต่างด้าวบอกนะโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีบัตร
จะถูกรีดไถเดือนละพันเดือนละพันถ้าใครไม่จ่ายโดนโดนอะไรโดนทำร้าย
นายพิพัฒน์พยายามนะครับต่อต้านเรื่องนี้เพราะไม่เห็นด้วย
ยืนยันว่านายพิพัฒน์เป็นคนดีคอยช่วยเหลือชาวบ้านและมีน้ำใจกับแรงงานต่างด้าวครับ
พันหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าไม่จ่ายก็โดนกระทืบอะพี่เฮียพัฒน์ไม่ไม่มีเกี่ยวครับช่วยเออแบบว่าเออไม่มีบัตรอะไรช่วยทำบัตรให้ตรงตามกฎหมายนี้เฮียพัฒน์เป็นคนดีครับ ถ้าไม่จ่ายล่ะมันโดนอะไร นี่นะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยคือสร้อยคอหนักห้าบาทนะครับของนายพิพัฒน์เนี่ย
หายฮะพระเลี่ยมทองด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรและโทรศัพท์มือถือหายหมดเลย
ไปแจ้งความที่สอนอท่าเรือครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินหน้ายังไงต่อไป